เหมือนมีความรู้สึกเหมือนทั้งที่แบบไม่ได้เริ่มต้นปีหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่เราแบบเคยทำมา เห็นเรา
ก็อยากไปทำในกิจกรรมในที่เขาแบบเตรียมมาให้ค่ะเพราะว่าตานเองอะ

เพราะว่าเป็นคนชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบ
ตอนที่เราได้เตรียมงานให้น้อง

เราก็เลยแบบว่าเออไปเข้ากิจกรรมดีกว่า
มีอะไรต้องปรับตัวใหม่ไหมคะการแบบ

ค่ะยังอาจจะเป็นเพราะเริ่มต้นหรือเปล่าก็เลยยังไม่ได้แบบรู้สึกยากอะไร
ก็ถ้ามีงานก็จะแบบบอกอาจารย์ไว้ค่ะ
ก็คือออนก็จะติดต่อกับอาจารย์เอาค่ะ
หรือว่าวันไหนที่แบบขาดหรืออะไรก็ต้องแบบเขียนใบลาแทนค่ะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะลงตัว

จริงเหรอ หนูหนู
ก็เราก็ไปพักผ่อนเราไปทะเลเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ

อยากใส่ชุดสีเหลืองอันเก่าด้วย

เหมือนใช่ไหม ไม่ไม่เหมือนถ่ายแฟชั่นเซ็ตเลยเนาะ ใช่ไหม เตรียมไปเยอะไหมคะชุด ไม่ค่ะ

ติแหละ อุ๊ย Inner เราจะมาประมาณนี้

คราวนี้ได้ลูกออกมาเยอะเลยไหมคะ
ก็ตอนนี้หมดแล้วค่ะไม่มีลูกแล้ว

เราก็ถ่ายไว้แค่นั้นเฉย หรือหรือว่าตอนนี้จะมีผลงานเซ็กซี่อะไรติดต่อมาไหม คะ ถ้า มีติดต่อมาเราสนใจไหมคะ เออ ไม่มีค่ะยังไม่มี ค่ะ ต้อง

ก็เอาพอประมาณค่ะพอหอมปากหอม
เซ็กซี่ได้ขนาดไหนคะสำหรับเรา
ก็เท่าที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ
อย่างงาน แอล Fashion Week ที่ผ่านมาหลายคนจับตาเนาะแบบเราไม่ได้เดินสักแบรนด์
ก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าตานเองก็ไม่ได้เป็นนางแบบ
อีกอย่างหนึ่งปีที่แล้วตังก็ไม่ได้เดินตังก็มาดูปกติอยู่แล้ว
แบบเออดีกรีอย่างน้ำตาลน่าจะได้แบบสัก โอ้ย
หนูเองไม่ได้สูงแบบขั้นนางแบบขนาดนั้น
แต่ว่าแค่เขา ดีไซเนอร์เชิญมาให้มานั่งดูแค่นี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วค่ะ
ก็เลยไปเทียบกับมาริยา
มาริยาเขาเป็นสายนางแบบอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็แบบทำงานในวงการมาตั้งนานแล้ว
ตาลเองก็แบบไม่เพิ่งเข้ามาเองด้วยก็ก็แค่ได้มานั่งดูนี่ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ฮะ อ๋อไม่ ตาลน้อยใจบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะแค่มาให้กำลังใจหลายคนดีกว่า
แบบว่าพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาดูพี่ใหม่ก็แบบชวนมาแบบมามาดูมาให้กำลังใจพี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีโอกาสจริงๆเราอยากเดิน
ถ้ามีผู้ใหญ่ให้โอกาสเราก็เดินค่ะ
จริงแล้วมันเปรียบเทียบไม่ได้เลยค่ะ
ว่าเราแบบได้เดินหรือว่างานหดหรือมันอะไรยังไง
เพราะว่าคือการที่เรามาร่วมงานอย่างนี้มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบเราก็มาในฐานะที่เป็นแขกของเขาอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราจริงแล้วตันก็ไม่ได้คิดแบบทำไมเราถึงไม่ได้เดินอะไรอย่างนี้
เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เดินปีนี้ไม่ได้เดินไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็มานั่งดู
เหมือนกับพี่ดีไซเนอร์ก็เหมือนกับเมตตาเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อันน้ำตาลคะถามถึงวันเกิดเอ่อคนรู้ใจที่ผ่านมานิด นึง เป่าเค้กไป โอ้โหคนรู้ ใจเลยเหรอ ไม่

คือมันเป็นแผนของพี่ที่ไปด้วย
เตรียมความพร้อมไว้นานไหมครับสำหรับตรงนี้ ฮะ แผนตรงนี้เตรียมไว้นานไหมครับที่ ไม่ไม่ไปซื้อวันนั้นเลย
ก็อยู่ในฐานะเพื่อนกันนะคะ อืมยังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไป มากกว่านี้ ไม่ ไม่

มันยังไม่ถึงเวลาแบบอีกอย่างหนึ่งตันก็แบบ
ต้องดูก่อนค่ะว่าจะผ่านพ่อแม่ได้หรือเปล่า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

พอข่าวออกมาเยอะแบบคุณแม่ถามไหมว่าแบบ ถาม ถาม ถามก็บอก

เป็นเพื่อนที่ฟิลิปปินส์ที่แบบเจอกันตอนที่แบบไปสัมภาษณ์

พิมันตั้งคำถามกันไฟซีกหมู่
เขามาไงแล้วเราก็เหมือนกับเป็นแขกบ้านแขกเมือง

หรือตานไปที่อื่นตานก็ไปหาเพื่อนหมด

ดันไปสิงคโปร์นางก็ไปหามินสิงคโปร์

เขามาหาเราบ่อย

ไม่ไม่
ไม่ค่ะ เรายังไม่มีแฟนใช่ไหม ไม่รู้ โอเค ค่ะ ดูไทย